ร้องได้ให้ล้าน
น้องใบเฟิร์นกับโจทย์เพลงจอนนี่ที่รัก
จอนนี่ที่รัก ฉันสมัครใจไฟปอง
สาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า
ลาละมาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา
ความฝันความหวังที่อยากจะได้เงินรางวัลไปเป็นค่าเทอมให้กับน้องสาวของตัวเอง
แล้วแบบนี้ใบเฟิร์นของเราจะทำสำเร็จหรือไม่
เพลงที่สาม มูลค่า สองหมื่นบาทนะครับ
คุณใบเฟิร์น ร้อง ร้องได้ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงที่สามแบบนี้
คุณใบเฟิร์นรับแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสองหมื่นบาท ขอ แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้ซึ่งร้องยาก จริงๆนะครับ เป็นเพลงของคุณบุษบาอธิษฐานนะครับชื่อว่าจอนนี่ที่รัก เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับคุณบุษบาเลยทีเดียวหลังจากนี้ครูเพลงก็สร้างผลงานเพลงดีๆมาให้คุณบุษบาอธิษฐานอีกมากมาย ยินดี ด้วย ยากมากค่ะอือฮึ
เริ่มจากเพลงนี้เลยค่ะเป็นไงครับใบเฟิร์น โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
มันร้องยากมากกลัวแบบสลับคำ ใช่กลัวอึกอักเนอะกลัวอึกอัก ใช่แล้วกลัวตอน
สวยและแก้มยุ้ยแล้วก็เป็นเจ้าเต้ย

ทำไมไม่เคยร้องเพลงดังนะ เคยเคยตั้ง

แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเพลง

กลางพี่แคทริยาอะไรแบบนี้นะคะ

หยุดเลยไม่ต้องเล่นพอแล้วกลับบ้าน ใจร้ายไป

ตัวช่วยยังมีให้ช่วยอยู่นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับใบเฟิร์นตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ใจยากทีเดียวนะครับ
นี้มีอยู่แล้วสองหมื่นบาทตกลงว่า

เล่นครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกไปแล้วนะครับ

ใช้
ค่ะ มา มา

ทำไมอะ

มันคืออะไรอธิบายเหตุผลให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

แต่ว่าใบเฟิร์นได้ตัดสินใจลงไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็แก้ไขไม่ได้แล้วต้องใช้สมาธิแล้วทำให้ดีเท่านั้นเอง

อย่างเดียวนะครับห้ามผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
ถ้าผิดนะครับก็เท่ากับว่าไม่ผ่านเพลงที่สี่นี้นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องใบเฟิร์น
ค่ะ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ
ดีนะคะคุณดีดี
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนรา
ไปเจอสาวโนบราสาวโนราเลยจอย
อยู่ดงสายเดียวเกาะเกี่ยวเอวลอย
ทิ้งให้คนคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอ
ยายพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญา
บอกไม่นานลบมาถึงเวลาสู่ขอ

น้อลืมสัญญา
นุ่มตายเขาว่าใจแข็ง
วันนี้ใจกร่อนเมื่อเจอสาวโนบรา

น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรง

ไว้ใจ ยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเขาเดียวได้
สาวโนราปักใต้ต้องพายสาวโนรา หวาดเสียว หวาดเสียวไปตลอดเพราะว่า
ผ่านมามากมาย
เจ็บมาเยอะ ล่าสุดนี่ก็ขับมอไซค์ลงข้างทางโอ้ยเสียแวะ เพลงนี้มันก็เก่าทีเดียว
นะสิบปีได้ นะฮะเคยร้องครั้งเดียวเองเหรอ ครั้งเดียวที่ไหนร้องงานไหนอะไรยังไง ได้ ครั้งเดียวค่ะ ตอนออก

ก็เลยลองร้องดู เอาล่ะเราก็อยากจะให้ผ่านได้นะเพราะว่าถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ
และก้าวไปสู่เพลงที่ห้า

คุณผู้ชมทางบ้านลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

หรือว่าร้องผิดครับ
หมื่นหนึ่ง เพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

โอ้
ถือว่าเจอโจทย์เพลงหินให้เขาแล้ว

เป็นเพลงที่ถือได้ว่าไม่ถนัด

แล้วแบบนี้ใบเฟิร์นของเราจะฝ่าฟันไปได้หรือไม่
เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมตามเชียร์ตามเชียร์ใบเฟิร์น ร้องได้